เย็นช่วงนี้นะคะมีเรื่องสลดส่งท้ายปีค่ะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารอปภศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่งนะคะ

เครียดมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะคะ
ตัดสินใจใช้สายยางผูกคอตัวเองกับสื่อ
อยู่ที่ทำงานอยู่กับคือนะคะที่ทำงานก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
และก่อนตายเนี่ยส่งไลน์ไปลาลูกชายด้วยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพองครักษ์นครนายกรับแจ้งเหตุตอนเก้าโมงเช้าของวันนี้นี่เองค่ะ
บอกว่ามีคนผูกคอตายที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลหมู่ที่สามตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์
ข้างวิทยาลัยการอาชีพองครักษ์ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
พบศพนายเกรดศิลาปานแดงอายุ สี่สิบห้า ปีในท่ายืน
ใช้สายยางผูกคอตัวเองติดกับขื่อหลังคา
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลการถูกทำร้าย
แต่ว่าที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำจากการใช้สายยางผูก

และข้างศพมีบันไดอลูมิเนียมตั้งอยู่หนึ่งอัน
นางสาวพันนิพาลายสุวรรณอายุสี่สิบปี
นางสาวพันนิพานี่เป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจุดที่ไปพบศพ

เล่าว่าตอนที่มาถึงเห็นประตูไม่ได้ล็อก
ก็เลยเปิดเข้ามาดูมาพบว่าผู้ตายใช้สายน้ำ
ผูกคอตายเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าปกติผู้ตายเป็นคนมีน้ำใจ

ไม่ทราบจริงว่าเพราะอะไรถึงคิดสั้นแบบนี้
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายทำงานเป็นรอปภ.
เฝ้าองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลมาประมาณปีกว่าแล้ว
อกจากนี้มีหน้าที่ขับรถด้วย
เป็นการขับรถตู้รับส่งเด็กนักเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ขององค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอด
ระยะหลังเห็นบ่นอยู่เหมือนกัน

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี่แหละนะคะ
ฟังเสียงตำรวจที่ดูคดีนี้ค่ะ
ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว ก็มีหนี้สินอยู่บ้าง ในครอบครัว เยอะไหมครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ ลูกๆก็บอกว่าพ่อมีมีหนี้สิน
บ่นๆนิดนึง แต่ก็ไม่เคย อะไรที่บ่นเรื่องตายเรื่องอะไรหรอก วันนี้น่าจะเป็นการคิดสั้น เมื่อก่อนตายเห็นว่าส่งแชทไปหาลูก
มีครับมีส่งโทรศัพท์โทรไลน์ไปหาลูก
แล้วก็สองครั้งแล้วก็ส่งข้อความไป
ช่วงที่คนไปเจอแล้วเขาไปแจ้งเหตุ

แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหกโมงเช้าประมาณตีห้าห้าสิบนี่นะคะ
ผู้ตายค่ะส่งไลน์ไปหาลูกชาย

พ่อลาก่อนรักษาตัวให้ดีนะลูก
ดูแลน้องดูแลหลานด้วยนะลูก
เป็นลักษณะของการสั่งเสียก่อนที่จะมาก่อเหตุฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะ
คาดว่าหลังจากผู้ตายส่งไลน์ไปแล้ว
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจผูกคอตายกับขื่อทันทีค่ะ